คุณผู้ชมคะแล้วเราไปดูกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ

มันสร้างความเสียหายเอาไว้ที่ไหนบ้าง
พาไปดูที่จังหวัดชายภูมิกันหน่อย
เพราะว่าเขาบอกว่าถนนถูกตัดขาด

คือมันไหลเชี่ยวและไหลแรง
คือน้ำท่วมที่จังหวัดชายภูมิตอนนี้มันขยายวงกว้างเลยนะ
น้ำมหาศาลระบายออกจากเขื่อนลำคันฉู่และเขื่อนห้วยทราย
ทะลักไปไหนไปเข้าอ่างเก็บน้ำบ้านใหม่นาดีค่ะ
ที่ตำบลบ้านตาลอำเภอบำเน็ตนรงค์นะคะ
คันดินรอบอ่างถูกกัดซ้อแตกยาวเป็นสิบเมตรเลยนะ
มวลน้ำมันก็ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแน่นอน
พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย
เช่นเดียวกันนะคะมวลน้ำตรงนี้ก็ไหลไปตามลำห้วยหนองอีล่อค่ะ
กระหน่ำเข้าไปกัดคันดินและพื้นผิวถนนนะคะ
ตรงแถวเส้นถนนสายบำเน็ตนรงจตุรัส

ตรงนี้ได้รับความเสียหายเพราะถนนมันมันขาดเลยอะ

กระแสน้ำก็สีขุ่นแดงไหลเชี่ยวรุนแรง
ระมัดระวังนะคุณผู้ชมดูสภาพถนนซะก่อน
ทางด้านของรองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชัยภูมิคุณปราโมทนะคะ
บอกแบบนี้ว่าถนนตรงนี้ที่ขาดนะคะ
อยู่ในจุดกิโลเมตรที่สิบหกที่อำเภอตำบลบ้านตาล
แตกพังเสียหายแบบนี้เพราะฝนมันตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
น้ำก็ไหลมาจากเขื่อนห้วยทรายค่ะ
แน่นอนว่าสุดท้ายแบบนี้รถไปต่อไม่ได้
ฉะนั้นเราเอามาเตือนว่าใครที่จะใช้เส้นทางนี้
ให้ระมัดระวังแต่ตอนนี้เขาสั่งปิดการเดินรถเรียบร้อยแล้ว
ให้ไปใช้เส้นทางอื่นอ้อมกันไปก่อนก็แล้วกันนะคะ
จนกว่าระดับน้ำจะลดลงและเดี๋ยวจะซ่อมแซมนั่นเองค่ะค่ะ